ที่เอมมี่กลิ่นประทุมเมื่อกี้เนี่ยเจนี่เขากำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแล้วเตรียมมีทายาทแต่คุณเอมมี่กลิ่นประทุมกับคุณซีศิวัฒน์แต่งงานกันมานาน ไม่รู้อะนับ กี่ปีแล้วก็ไม่รู้อะ
แล้วแต่ว่าเรื่องทายาทเนี่ยไม่มีวี่แววนะคุณว่าไหม หลายๆคนก็ลุ้นแหละคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่นะคะที่ถูกถามตลอดเลยเรื่องของทายาท เออยังไงอะ
สุดเนี่ยฝ่ายหญิงก็ยังคงยืนยันคำเดิมกับพี่
ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับสามีไปก่อนเพราะที่ผ่านมาต่างคนต่างทำงาน
ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ค่ะ
ก็ยังอีกเหมือนกันเลยนะคะก็เหมือนคือเราก็แบบ
ที่ผ่านมาเราทำงานต่างคนต่างทำงานเยอะมากตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะเป็นตอนที่แบบว่า
ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันจริงแบบเออได้มีเวลากลับมาบ้านพร้อมกัน
ได้ทำอะไรด้วยกันเมื่อก่อนนี้ไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเออช่วงนี้แบบมันมีความสุขดี ก็ยังสองคนอยู่
ไปยินดีกับพี่เอมมี่แล้วมรกฏ ก็ยินดีกับคุณนายเขามากนะคะ
เขาดูมีความสุขมากนะคะเตรียมเป็นคุณแม่มากตอนนี้แฮปปี้มาก
ก็รออีกเอมมี่นึงเนาะ เดี๋ยวรอมี่ก่อน เดี๋ยวรอก่อนเขาบอกแบบนี้
คือจริงแล้วเนี่ยคุณเอมมี่กับคุณซีเนี่ยนะคือเขาก่อนหน้านี้คุณซีเอง
เขายังเป็นนักแสดงอยู่ยังมีสังกัดอยู่ก็มีงานเยอะเขาเลยบอกว่า
เวลาที่มันเจอกันเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
แต่งงานกันจริงแต่ว่าต่างคนต่างทำงาน มันก็เลยไม่ได้เจอกัน
พอตอนนี้มีเวลาให้กันแล้ว ใช่เพราะว่าทั้งคู่ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
ทั้งคู่เลยนะคะก็เลยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
ใช้ชีวิตแบบคู่กันไปก่อนเดี๋ยวถึงเวลามีเบบีเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม น่าจะน่ารักเลยแหละถ้ามีทีนึง